เมื่อกี้เราคุยกันนะ ฮะว่าน่าเกลียดถึงขั้นไหนนะฮะ ค่ะ อืม
เรื่องราวมันเป็นยังไงน้องอุ๋ยขอโทษด้วยพี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาข่าวนี้ให้หนูเล่าเลย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมพาทั้งสองท่านไปดูพร้อมกันนะคะ

ถามคุณผู้ชมถ้าเจอภาพนี้จะทำอย่างไร

ไปเจอพระพิสุรูปหนึ่งนะคะยืนอยู่หน้าวัด
กำลังสำเร็จความไคล้ด้วยตัวเองอยู่หน้าวัดเกือบจะกลางถนน

ไอ้นี่คือคำอธิบายคำว่าโจ๋งครึ่มป่ะ?

กลางถนนเป็นพระจีวอนก็ยังนุ่งอยู่

แล้วก็มีคนขี่รถผ่านมาแล้วก็บันทึกภาพเอาไว้ได้

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณสักตีสองนะคะ
เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ชาวบ้านเขาขี่รถผ่านมาที่วัดแห่งหนึ่งในย่านชุมชน
บนถนนสันทรายเจดีแม่ครัวที่อำเภอสันทรายเชียงใหม่อะค่ะ
แล้วก็เห็นพระรูปนี้สวมสบงพื้นเดียว
กำลังยืนสำเร็จความไคร้อยู่ริมถนน
ก็เลยบอกไปว่าท่านทำแบบนี้ไม่เหมาะสม
พระรูปนี้หันกลับมาแล้วก็เดินกลับเข้าวัด

ปลิวเลยนะคะ นี่
คลิปนี้พอมีการแชร์ออกไปทั้งจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้นะคะ
คณะสงฆ์อำเภอสันทรายตำรวจสภแม่แฝก
แล้วก็ฝ่ายปกครองประชุมกันเลยค่ะ

ก็มีการเชิญพระลูกวัดดังกล่าวเนี่ยมาสอบถามข้อเท็จจริง
เจ้าตัวนะคะก็ยอมรับว่าทำลงไปเพราะอะไรรู้ไหมคะ

พระบอกพระหงุดหงิด ยอมรับผิดทุกประการ
คณะสงฆ์จึงมีมติค่ะให้ขับออกจากวัดไปแล้ว
ซึ่งทางกฎหมายเนี่ยตำรวจไม่สามารถดำเนินคดีกับพระสงฆ์ได้นะคะ

แต่ว่าตอนนี้พระรูปดังกล่าวยังไม่ได้ศึก
แล้วก็ไม่รู้ว่าย้ายไปอยู่ที่วัดไหนแล้ว อืม
เผยว่าพระในคลิปเป็นพระลูกวัดจริงๆ
อายุเนี่ยสักประมาณสามสิบห้าปีค่ะ
แห่งหนึ่งที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก่อนมาจำพรรษาที่นี่
ตลอดเวลาที่อยู่วัดก็จะมีพฤติกรรมออกไปในทางทางเพศที่สาม
แต่ก็ไม่ได้ไม่เคยทำอะไรให้เสื่อมเสียนะคะ
ก็มีการช่วยงานวัดทุกอย่างเป็นอย่างดี
จนได้รับความไว้วางใจให้เป็นเลขานุการเจ้าอาวาส โอ้โห
มีตำแหน่งเป็นเลขานุการเจ้าอาวาสด้วย
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมีพฤติกรรมตามที่ปรากฏในคลิป
ส่วนพฤติกรรมของพระรูปนี้ถือว่าเป็นความผิดทางวินัยสงฆ์หรือเปล่า
ก็ถือว่าเป็นความผิดที่เรียกว่าสังคาธิเศษ
เป็นอาบัติโทษนะคะเป็นอาบัติโทษรุนแรงรองจากปาราชิก
หากกลับมาที่วัดทางวัดก็จะไม่ให้อยู่ที่วัดอีกต่อไป

ตามพระธรรมวินัยถ้าเกิดว่าอยู่ใน พระเหลืองครองเป็นพระสงฆ์อยู่
คำที่เขากำหนดไว้คือห้ามให้อสุจินั้นเคลื่อนออกจากร่างกาย
ถ้าทำแบบนั้นก็ถือว่าผิดตามหลักของพระธรรมวินัย
แล้วนี่อยู่ในที่สาธารณะด้วยนะคะ นะฮะ
ก็ต้องขออภัยที่ให้หนูอ่านนะ